แพ้ไม่เป็นชนะตลอดกาล รวมไปถึงผ้ายันธงชัย นวหรคุณ และหลวง พระหลวงพ่อทองคำแปดเหลี่ยมให้กับนักกีฬาทั้งสองประเภทนะครับ
โดยนายพิมลศรีวิกรม นายกสมาคมกีฬาเทควันโดเปิดเผยว่าทีมนั้นจะเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา เก้า วันนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ซึ่งขณะนี้สภาพทีมถือว่าพร้อมเต็มที่
แต่ก็ได้กำชับนักกีฬาให้ระมัดระวังเรื่องอาการบาดเจ็บในโค้งสุดท้าย
พร้อมกับหวังว่าทีมเทควันโดนะครับในการแข่งขันครั้งนี้จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองให้ได้สำเร็จครับ
ขณะที่ทีมยกน้ำหนักไทยนะครับหลังจากที่เปิดเผยรายชื่อนักกีฬาหญิงทั้งสี่คนและนักกีฬาชายห้าคน
นางบุษบายอดบางเตยครับนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักเปิดเผยว่าในวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับให้จับตาดูโสภิตาธนสารที่เป็นตัวเต็งในการลุ้นเหรียญแรก
เนื่องจากสถิติของคู่แข่งในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงถือว่าสูสีนะครับ
ขณะที่รุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิงครับ สุกัญญาศรีสุราชและพิมสิริสิริแก้วก็ถือว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะคว้าเหรียญได้ทั้งสองคน
เนื่องจากในรุ่นนี้ไม่มีคู่แข่งจากจีนและอาเซอร์ไบจันครับ
เช่นเดียวกับรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมของสิริพุทธกุลน้อยที่มีโอกาสในการคว้าเหรียญรางวัลเหมือนกันนะครับ
โดยทีมยกน้ำหนักทีมชาติไทยครับจะเดินทางไปประเทศบราซิลในคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ขณะที่ทัพนักกีฬาไทยชุดโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก จำนวน ห้า ชนิดกีฬานะครับก็ประกอบไปด้วย
ยิงปืน ยิงเป้าบิน เรือพายวินเซิร์ฟ และจักรยานนะครับ เดินทางถึงสนามบินนานาชาติในนครริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลแล้วครับ ซึ่งเวลานี้นักกีฬาทั้งหมดนั้นได้เข้าพักที่หมู่บ้านนักกีฬาเป็นที่เรียบร้อย